ออกมาเยอะมากชาวบ้านบอกว่าด้วยสภาพอากาศที่แบบร้อนอบอ้าวหลังฝนตกไง

บินมาเกาะใบอ่อนของต้นไม้อย่างเช่นใบมะขามอ่อนใบติ้วใบส้มเซี่ยวใบแคร์อะไรอย่างนี้
ใบอ่อนต้นไม้จริงเหมือนมันชอบกินแบบใบเปรี้ยวเหมือนกันเนาะใบมะขามอ่อนใบติ้วอย่างเงี้เนาะมันก็เปรี้ยวเนาะ มันออกมากินใบอ่อนกัน และ

ไว้ ยื่นไปจ่อที่ตัวแมลงแล้วค่อยๆเขย่าให้มันตกลงไปในถุงแบบ แล้วคุณดูนี่ได้มาเยอะมากเลยอะ วิธีการเขาจะ วางผ้าขาวเอาไว้ที่พื้นใต้ต้นไม้ โอ้ โอ้นี่นี่แล้วก็กรองลงไปตรงนี้เลยโอ้ โห
แล้วปีนขึ้นไปเขย่าอะเขย่ากิ่งอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่องผ้าส่องไฟไปที่ผ้าขาว

บางคนใช้มือเปล่าจับก็มี

ให้มันตกลงมาทีเดียวดีกว่าเยอะดี

เยอะมากจริงนะคะ
ชาวบ้านบ้านนาโนนจังหวัดบึงการเขารวมกลุ่มกันออกมา
เขาบอกว่าเอาแมงจีนูนเนี่ยนะ
ไปประกอบอาหารแล้วก็ขายได้ด้วยนะ
สร้างรายได้ได้ดีเพราะว่าราคาถุงละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทในช่วงนี้
ทำเป็นถุงไม่ได้ขายเป็นกิโลเป็นอะไรนะ
คืนนึงเนี่ยออกไปจับแมงกินูนเนี่ยรายได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทต่อคืนนะจ๊ะ

ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวบ้านไม่น้อย
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาชอบกินเมนูพื้นบ้านพื้นถิ่น
ที่มันออกมาเป็นตามฤดูกาลแบบนี้
ปีมีให้ทานครั้งเดียวนะคุณ
คำถามเกิดขึ้นน้องใบตองแล้วเขาเอาไปทำเมนูอะไรอะ เยอะแยะมากมายคั่วไหมทอดไหมจี่ไหมทำน้ำพริกไหมก้อยไหมลาบไหมหรือจะแกงใส่แกงหน่อไม้ไหม เฮ้ยนี่มัน
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
ไม่ใช่ไม่อร่อยในพริบตาเราต้องทำ

แต่ว่ามันก็เป็นแมลงที่อยู่ตามธรรมชาติ
ช่วงนี้หลายคนก็สนใจกล้าที่จะลองทานแมลงมากขึ้น
เพราะมันก็เป็นแบบแหล่งโปรตีนชั้นดีที่แบบไขมันต่ำ

แล้วที่สำคัญปีนึงกินได้ครั้งเดียวนะคุณ

ตามฤดูกาล ใช่จ้า